สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับท่ามกลางสถานการณ์ภัยแล้งที่ตอนนี้ขยายตัวเป็นวงกว้างในหลายจังหวัด
วันนี้ครับมีรายงานว่าหลายจุดหลายพื้นที่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนั้นมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าฝนฟ้าขนองที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นั้นไม่สามารถที่จะช่วยในการบรรเทาสถานการณ์ภัยแล้งได้
เพราะว่าตกแบบมาไวไปไวจึงสามารถให้จะช่วยดับร้อนในช่วงกลางวันได้เท่านั้น
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่ามีหนึ่งปัจจัยเข้ามาเยือนเมืองไทยของเรานะครับ
ก็คือบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนมีการแผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทยแน่นอนครับทุกครั้งที่มีการแผ่ลงมาแบบนี้ก็จะมาปะทะเข้ากับอากาศร้อนชื้นที่ปกคลุมอยู่ในเมืองไทยอยู่แต่เดิมนะครับ
แนวที่มีการปะทะกันก็จะสามารถก่อตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้นได้ถ้าหากความชื้นเพียงพอก็จะสามารถก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนได้ต่อไปนะครับแน่นอนครับกลุ่มฝนเหล่านี้นั้นกระจายตัวในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับจากการตรวจสอบก็พบว่ามีทั้งพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกสิ่งที่ตามมาหลังจากนี้ก็คือเรื่องของอุณหภูมินะครับจะเย็นลงโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับคาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สี่ถึงแปด องศาเซลเซียสส่วนในพื้นที่

ฝั่งอ่าวไทยนั้นมีฝนเพิ่มมากขึ้นคลื่นก็จะสูงครับโดยจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่าตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชเลื่อยยาวลงไปครับคลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรครับตอนนี้เนี่ยนะครับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีการประกาศเตือนแล้วนะครับ
ชมณขณะนี้ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับคลื่นสูงซัดฝั่งรวมไปถึงคลื่นลมแรงด้วยดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือในระยะนี้คงต้องเพิ่มความระมัดระวังครับเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งนี่คือสิ่งหนึ่งที่นำมาย้ำเตือนกันนะครับที่เป็นผลจากการแปรปรวนของลักษณะอากาศที่อาจจะต้องเผชิญกันยาวหน่อยนะครับไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นยังคงต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์